อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ ครับ

คนพออายุมากๆเนี่ยจะรู้ว่าเวลาเนี่ยเอ๊ะทำไมมันผ่านไปเร็ว
เผลอแป๊บผู้ว่าชัชชาติครบรอบหนึ่งปีเลยเหรอครับ
วันนี้มีสองประเด็นที่จะขีดเส้นใต้ถึงผู้ว่าชัดชาติ
ประเด็นที่หนึ่งเรื่องสำรวจความนิยมต่อการทำงาน
ประเด็นที่สองเรื่องที่จะจับมือร่วมกันกับคุณพิธา
เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว

ผลสำรวจความนิยมของคนกทมถึงความพึงพอใจของคนกทม.
ต่อการทำงานครบรอบหนึ่งปีของคุณชัชชาติ
โพลก็สำรวจออกมาหลายโพล
แต่ว่าผมขอสรุป ผลสำรวจที่ คัดออกมาให้เข้าใจง่าย
ในคอลัมน์แม่ลูกจันทร์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้

ประเด็นที่หนึ่ง เรื่องการรับมือแก้ปัญหา ฝนถล่มน้ำท่วมกทม.
เกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายการขุดลอกคลองสายหลักร้อยสิบสาย สิบสายในกทม.
เรื่องระดมขุดลอกท่อระบายน้ำ สามพัน กิโลเมตรในหนึ่งปี
หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของท่อระบายน้ำทั้งหมด
อันนี้ที่หาเสียงไว้
พอไปถามคนก็ได้คะแนนเขาให้คะแนนอย่างนี้
เต็มสิบ ได้หกคะแนน

นโยบายที่สองการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยให้สะอาดปลอดภัย
การลงทะเบียนผู้ค้าหาบเล่แผงลอยและพัฒนาให้เข้าถึงตลาดออนไลน์
ประเด็นนี้ในรอบปีที่ผ่านมา

คะแนนเต็มสิบเนี่ยเขาให้สี่
ส่วนประเด็นการแก้ปัญหารถติด

ทางเท้าให้ประชาชนอะไรพวกนี้

คะแนนเต็มสิบได้สาม

การแก้ปัญหาน้ำเสียเชิงรุก
และการ จำกัดการกำจัดคัดแยกขยะ

อันนี้เรื่องขยะเนี่ย
คะแนนเต็มสิบได้ห้า
ข้อต่อมาเรื่องการแก้ปัญหามลภาวะและฝุ่นพิษ
การเพิ่มพื้นที่สีเขียว

คะแนนเต็มสิบได้ตั้งเจ็ด
อีกข้อหนึ่งก็คือการปฏิรูประบบจัดซื้อจัดจ้างในกตม.
ให้โปร่งใสและเปิดเผยต่อสาธารณชน
คะแนนเต็มสิบนี่ได้ตั้งได้ตั้งแปด
ฉะนั้นสรุปทั้งหกด้านเอามาเคลียร์กันแล้วเนี่ย
ผู้ว่ากอทมสอบผ่านคาบเส้นไปห้าสิบ
แล้วเขาหมายเหตุว่าข้อดีของผู้ว่าชัชชาติคือขยันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่มีวันหยุดไม่มีวันลา
ถ้าประเมินความตั้งใจแล้วเนี่ยได้เกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ เอามาให้ดูไม่กี่ด้านผู้ว่าชัชชาติว่ายังไงบ้าง
ผู้ว่าชาติชาติบอกไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดาพร้อมน้อมรับ
น้อมรับและนำมาปรับปรุง ดีแล้วที่มีคนติ
ถ้ามีคนชมอย่างเดียวเราจะไม่รู้จะปรับปรุงตรงไหน
เราต้องเดินหน้าเต็มที่คำติก็เหมือนเป็นแรงผลักดันของเรา

เรายิ่งต้องเปลี่ยนมาเป็นพลังบวกให้ได้ก็ขอบคุณ
ปีที่เราทำเต็มที่แล้วเชื่อว่าเราได้รับความร่วมมือหลายอย่าง
ทั้งนี้ส่วนตัวไม่ได้วิเคราะห์คะแนนนิยม ที่ลดลงว่ามาจากเหตุไหน
แต่ว่า ก็พยายามจะ มอบหมายให้ทีมงานแต่ละด้านไปวิเคราะห์จุดอ่อนอยู่
และจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันหนึ่งปีที่ผ่านมา
ทีนี้ประเด็นถัดมา ก็คือประเด็นที่เป็นข่าวว่า
คุณชัดชาติ จะได้นัดพบกับคุณพิธานอกรอบ
เรื่องนี้เนี่ย คุณชัชชาติบอกว่า ส่วนตัวมองว่าไม่ว่าเป็นผู้เป็นใครก็ตามที่เป็นรัฐบาลก็ต้องมาหารือกันในประเด็นเหล่านี้
โดยเฉพาะการใช้ทรัพยากรหลักในการ
เข้ามาสนับสนุนการทำงาน ในกทม ทั้งใช้พื้นที่ใต้ทางด่วนปลูกต้นไม้การคมนาคมขนส่งการจราจรการสาธารณสุขสวนสาธารณะรถไฟฟ้า
บางเรื่องเนี่ยเราไม่มีอำนาจเต็มโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างปัญหาจราจรเนี่ยก็ต้องมาคุยกัน เพราะเราเองได้ดูการจราไม่ได้ดูการจราจรร้อยเปอร์เซ็นต์
อยากให้ตำรวจไปกับเราด้วยกันปรับปรุงเรื่องการคุมทางแยกเรื่องการบังคับใช้กฎจราจรก็น่าจะไปด้วยกันได้
อันเนี้ยสำคัญ ถือว่าเป็นเรื่องดี ไอ้ที่ยกตัวอย่างเรื่องการแก้ปัญหาการจราจรเนี่ย ผมเนี่ยได้ก่อติดติดตาม
ผู้ว่าหลายคนแล้ว ว่าเอ๊ะ ทำไมเวลาหาเสียง จะมาเป็นผู้ว่าจะแก้ปัญหาการจราจรอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ทำไมมาเป็นแล้วแก้ไม่ได้รถก็ติดเหมือนเดิม ก็มาพบว่า
โครงสร้างการแก้ปัญหาการจราจรในกทมเนี่ย มันผิดแผกแตกต่างกับโครงสร้างการแก้ปัญหา ของมหานครอื่นๆเขา
ของเขาเนี่ย จุดเดียวรับผิดชอบเบ็ดเสร็จ เด็ดขาดจบที่หน่วยงานเดียว
ของเรา ไม่มีใครฝ่ายไหนที่มีอำนาจเต็ม เพราะอำนาจหน้าที่เนี่ยมันกระจาย ไปอยู่กับกทมก็มี
อยู่กับตำรวจก็มีกทมเนี่ยเขาก็มีงานเกี่ยวกับเรื่องการจราจร เรื่องเขามีหน่วยงานวิศวกรรมจราจรเนี่ย
จะเอาเส้นไหนเป็นวันเวย์ทูเวย์ จะไปขีดตรงเส้นตรงไหนห้ามจอดตรงไหนไม่ห้ามจอด การกำหนดเรื่องว่า
เออไอ้ไฟอัจฉริยะเนี่ยทางไหนควรจะ เขียวกี่กี่นาทีแดงกี่นาทีเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องของกทม.
แต่ว่า ตำรวจจราจรเนี่ยเขาก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวก ตำรวจจราจรไม่ได้ขึ้นอยู่กับกทมนี่ครับ
เขาก็ขึ้นอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นอยู่กับบกจรอะไรต่ออะไรเนี่ย

พอมันไม่ได้ไปในทางเดียวกันเนี่ย
การแก้ปัญหาก็ยิ่งลำบาก
นี่คือเป็นปัญหาที่ ที่เรื้อรังกันมานาน
เพราะว่าตอนที่ร่างกฎหมาย เรื่องการกระจายอำนาจ

ตอนนั้น ก็พยายามจะร่างว่าจะทำยังไงที่จะถ่ายโอนอำนาจจากส่วนกลางมาอยู่กับกตมให้ได้มากที่สุด
แต่สุดท้ายก็ถูกขัดขวาง

เรื่องของไฟฟ้าเรื่องของการประปาเรื่องของขนส่งมวลชนอะไรต่ออะไรเนี่ย
ก็ยังอยู่กับส่วนกลางอยู่กับรัฐบาลกลาง
กอทมทำได้มั่งทำไม่ได้มั่ง
ไปหาเสียงไปหาเสียงว่าจะทำอย่างโน้นอย่างนี้
กลับมาทำไม่ได้คนก็ด่าเอา
ฉะนั้นการที่คนไฟแรงทั้งสองคน
คนหนึ่งเป็นผู้ว่ากอทม ก็ไฟแรงทำงานจริงจัง

จะได้เป็นผู้จะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง

ถ้าคนสองคนนี้ได้คุยกัน
ผมว่าเขาจะได้ปลดล็อก
การแก้ปัญหากอทมได้หลายเรื่อง
โดยเฉพาะปัญหาการจราจร
ทำยังไงที่จะให้ทำงานสอดคล้องรองรับกัน
ทำไมยังไงที่จะให้ปลดล็อกให้กอทม.
มีอำนาจหน้าที่มากขึ้น

การออกกฎหมายแบบกักกัก
จะโอนถ่ายอำนาจก็โอนไม่จริง
จะถ่ายอำนาจไปก็ทำได้ครึ่งครึ่งกลางกลาง

นโยบายก้าวไกลเนี่ยพยายามเรียกร้อง
ให้มีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด
ฉะนั้นการที่ได้มาจับมือกับผู้ว่ากอทม.

ว่าถ้าจะเลือกผู้ว่ากอทมถ้าเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด
ถ้ายังถ่ายโอนอำนาจครึ่งครึ่งกลางกลาง
แบบที่กทมเป็นอยู่ตอนนี้ มันแก้ปัญหาลำบาก
มันแก้ปัญหาลำบากฉะนั้นเห็นด้วยครับ
ที่คุณพิธากับคุณชัดชาติจะได้คุยกัน
วันหนึ่งถ้าได้เป็นรัฐบาลก็จะได้พิจารณาว่า
จะแก้กฎหมายยังไงที่จะให้กทมมีอำนาจเต็มเบ็ดเสร็จเด็ดขาด

เอาง่ายเลยปัญหาการจราจรนี่แหละ
ถ้าอยู่อย่างนี้นะไม่มีทางแก้อะไรได้หรอกครับ
ฉะนั้นก็มีสองเรื่องที่ขีดเส้นใต้ถึงผู้ว่ากทม.
วันนี้ครับคุณบุ๊คคุณขวัญคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ